อยากให้ดูแก๊งวัยรุ่นยกพวกไล่ฟันคู่อลิได้รับบาดเจ็บก่อน
ขนาดไล่ฟันแล้วมันยังไม่หนำใจมั้ง

ค่ะ ภาพจากกล้องวงจรปิดจะเห็นชัดเจนเลย

ไอ้ที่หมอบมีกี่คนอะสองคนนะครับ

ลุมตีลุมกระทืบพอล้มลงเสร็จปั๊บมันจุดไฟนะ
เนี่ยครับลาดน้ำมันจุดไฟเผาแบบนี้อีกโอ้โหพวกนี้ถ้าโดนคดีไปนะ
แม่เอาล่ะนี่คือบอกจะหวังให้ตายทั้งเป็นเลยหรือไง
แต่เคราะห์ดีนะครับวัยรุ่นสองคนนี้นะครับ เฮ้ยไหวตัวเหรอ
โอ้ลุกขึ้นได้ฮะลุกขึ้นได้หนีตายได้อย่างหุดหวิดครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตลาดแห่งหนึ่งตะบนบางครูวัดอำเภอเมืองปฐุมธานีครับ
ห้าทุ่มวันที่สิบสามพฤษภาคมที่ผ่านมา
ตรงนี้คือตลาดใหม่เห็นไหมเรายังสร้างไม่เสร็จมีนั่งลงนั่งร้าน
ทีมข่าวลงพื้นที่จุดเกิดเหตุนะครับไปคุยกับนางสาวจำนง
บุญสร้างเจ้าของร้านอาหารตามสั่งเล่าบอกว่า
แก๊งวัยรุ่นเนี่ยมันมักจะมารวมตัวกันที่ตลาดนะครับ
ที่อยู่ใกล้กับหมู่บ้านเมืองประชาโดยเฉพาะดึกมารวมตัวกัน
มันมารวมตัวกันตรงนี้ที่ผมเคยพูดดูลูกบ้าง
บางครั้งก็เมาแล้วทะเลาะกันเองครับลามหนักถึงลามหนักถึงขั้น
คือพอเมาเสร็จแล้วนะหรือแผง ขายของของเขาเนี่ยค่ะ
คนที่วางแผงไว้เอาโยนที่กลางถนน
เขาเดือดร้อนกันสิครับบางทีพอตำรวจมานะ
ก็มีสายตรวจมาทีฟ้ายพวกนี้ก็ไปที

ครับ ให้มาช่วยสายตรวจอะไรมาดูแลให้มันทีๆเลยค่ะ อืม
เผื่อมาเผาร้านเรามาฟันร้านเราครับ
มันไม่เกิดมันก็ดีอยู่ถ้ามันเกิดแล้วมันแก้ยาก
นายประทีบผลพิบูลประธานิติบุคคลหมู่บ้านเมืองประชาเล่าบอกว่า
ไอ้กลุ่มผู้ก่อเหตุเป็นวัยรุ่นนอกหมู่บ้านนะ

ซึ่งมีผู้ได้รับบาดเจ็บสองคน
ถูกมีดฟันถูกไฟเผา
จากนั้นก็มีหน่วยกู้ภัยมาประถมพยาบาล
แล้วพาคนเจ็บส่งโรงพยาบาลแล้ว

ปกติจุดนี้จะมีเจ้าหน้าที่สายตรวจแวะเวียนมาบ่อยครั้ง
แต่วัยรุ่นมันก็รู้ช่องทางหนี
ก็เรียกร้องให้ตำรวจมาบ่อยถ้างั้นมาบ่อย
พันธบทเอกวิวัตรอัศวะวิบูลย์
ผู้กำกับการสพเมืองปฐุมธานีให้ข้อมูลบอกว่า
ชุดสืบสวนอยู่ระหว่างหาเบาะแสด้วยจะติดตามตัวด้วยมาดำเนินคดี
แล้วก็สั่งการด้วยภูมิกับบอกสั่งการให้สายตรวจไปดูแลบ่อยแล้วนะ
โอ้โหนี่พยายามดูอยู่ไม่ได้มี
ไม่ได้มีหมาสุนัขอะไรใช่ไหมเห็นมา เห็นมาเป็นหมู่ ไม่มี
เออนี่แหละสิบคน ใช้วิธีการแบบนี้